คุณผู้ชมครับมีหนุ่มชาวมงค์คนหนึ่งเขาได้ร้องขอความเป็นธรรมเรื่องคดีความ
เข้ามาทางไทยรัฐทีวีนะครับทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ตรวจสอบให้นะครับ
โดยเขาบอกว่าน้องชายวัยสิบเจ็ดปีถูกชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ
เป็นผู้ชายใช้มีดปลายแหลมทำร้ายด้วยการฟันจนนิ้วเนี่ยขาด
ขาดทั้งนิ้วนางกับนิ้วก้อยแล้วน้องชายของเขาเป็นนักมวย
อนาคตเนี่ยแบบดับเลย
แต่หมอบอกเดี๋ยวต่อนิ้วให้ต่อต่อได้แต่ไม่รู้มันใช้งานได้หรือเปล่า

คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายสันติชัยนิชชัยวงศ์อายุยี่สิบสามปี
เป็นนุ่มไทยเชื้อสายมงค์เขาทำงานเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ
เขาก็โพสต์ข้อความกับรูปภาพร้องมาขอความเป็นธรรมให้ช่วยติดตามคดีให้หน่อย
เป็นคดีที่ชายชาวเวียดนามอายุยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดปีใช้มีดปลายแหลมฟันน้องชายของเขา
จนนิ้วนางกับนิ้วก้อยขาดคดีผ่านมาหลายวันแล้วแต่ไม่สามารถติดตาม
จับกลุ่มตัวคนร้ายได้เขาเกรงว่าคนร้ายจะหลบหนีกลับไปยังเวียดนาม
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายมีการส่งข้อความทางเฟซบุ๊กมาว่า
ไม่ต้องตามหรอกกลับเวียดนามไปแล้ว แน่จริงก็มาจับสี่ท้าด้วยไง
ประมาณอย่างนั้นเลยเขาก็ส่งเรื่องราวผ่านทางเพจไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปก็ได้นะครับ
ทุกผู้ชมครับร้องเรียนมาแบบนี้นะครับเราก็ตามให้
นายสันติชัยเล่าเหตุการณ์ให้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
เย็นวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาน้องชายของเขาชื่อนายสุดสาครอายุสิบเจ็ดปี
ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีนะวันนั้นก่อนเกิดเหตุ
หลังจากเลิกเรียนน้องชายไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนนะในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
เป็นพื้นที่ติดกันกับสระบุรีไม่ไกลกันเตะบอลเสร็จ
ก็ขี่จักรยานยนต์ไปหาแฟน แล้วมีหนุ่มเวียดนามคู่กรณี
ที่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนขี่จักรยานยนต์
ตามมาเหมือนกับมาดูลาดเหลาก่อนรอบหนึ่งนะมากับน้องชายของหนุ่มเวียดนาม
แล้วก็ปรีมาที่ น้องของเขานะที่ชื่อว่านายสุดสาคร
แล้วมีการชกต่อยกันนะครับอ่าคือแบบมาดูราดเรารอบนึง
แล้วก็ดักรอจนแน่ใจว่าใช่แน่มาแล้วก็เกิดการชกต่อยกัน
แต่หนุ่มเวียดนามสู้แรงน้องชายของ นายสันติชัยที่มาร้องเรียนกับเราไม่ได้
เพราะว่าเขาเป็นนักมวยนะหนุ่มเวียดนามคนนี้ก็เลยคว้ามีดที่เหน็บมาด้วย
แล้วก็ฟันเข้าไปที่มือของน้องชายของนายสันติชัยหนึ่งที
ถูกที่มือข้างซ้ายแต่นิ้วนางกับนิ้วก้อยเนี่ยมันขาดเลย
ทีเดียวแต่แบบฟึ๊บเลยนะครับก่อนจะวิ่งไปซ้อนรถจักรยานยนต์
ที่มีอีกคนนึงสตาร์ทเครื่องรอไว้แล้วก็รีบขี่รถหลบหนีไป
พี่ชายของคนเจ็บที่ร้องเรียนมาอย่างเราบอกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เห็นเหตุการณ์นะฮะพยายามจะวิ่งไปดึงรถคนก่อเหตุ
แต่ว่าเห็นว่ามีมีดฮะก็เลยดึงกันไว้ไม่ได้ฉุดกันไม่อยู่นะครับ
ส่วนเพื่อนของน้องชายที่ไปด้วยก็รีบขี่จักรยานยนต์พาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็บอกว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ก่อนหน้านี้น้องชายของเขาเคยถูกชายชาวเวียดนามใช้หนังสติ๊กยิงเข้าที่หน้ามาแล้วครั้งหนึ่งจนบาดเจ็บ
แต่ตอนนั้นครอบครัวก็ไม่อยากเอาเรื่องแต่ครั้งนี้มันรุนแรงเกินกว่าจะรับไหว
และไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้ กับน้องผมอะคือมีเรื่องบักหมานกันตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่ นู่นแล้วคือแล้วก็ไอ้คนเนี้ยคือ เคยเคยมาดักยิงเอาหนังสติ๊กยิงหน้าน้องผมอะรอบนึงตอนที่น้องผมเป็น
แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่าคือใส่โม่งมาใส่โม่งมาแล้วก็อยู่ข้างทางก็ยิงเสร็จ แล้วทีนี้น้องผมไปเตะบอลมาแล้วดักยิงยิงเสร็จแล้วก็หนีเข้าป่า คือไม่รู้ว่าเป็นใคร
แม่ก็เลยบอกว่างั้นให้กลับบ้านเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคืออยู่ต่อเดี๋ยวจะมีปัญหา
น้องผมก็ครับน้องผมก็กลับบ้านกลับบ้านพอช่วงเปิดเทอมนี่ฮะเปิดเทอมแค่แค่ไม่ไม่นานนี่เอง
ก็เลยคิดว่าเรื่องมันจบไงคือเราไม่เราไม่เขาเป็นคนทำเราก่อนแต่เราไม่ได้อคติกับเขาคือเราจบแล้วแต่เหมือนเขาไม่จบอย่างเงี้ยฮะ
คือน้องผมก็ไปเตะบอลแล้วทีนี้เขาก็มาทำอย่างนี้เลยฮะแต่ผมรู้สึกว่ามันมันช้าผมกลัวเพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยนะฮะ
ใช่ออกมาทำงานแถวนั้น
ไม่รู้ว่าไปโกรธกันเรื่องอะไรนะตามทำร้ายกันหลายรอบนะครับ
แล้วเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนายสันติชัยบอกว่าคู่กรณีของน้องชายเขาที่เป็นชาวเวียดนาม
ก็ไม่รู้จะพูดจริงพูดเล่นนะอาจจะสมอ้างจะได้ไม่ต้องตามหรือยังไง
ขณะที่อาการน้องชายของเขาล่าสุดยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บ
อยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทนะครับแพทย์ได้เย็บนิ้วที่ขาดให้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
แต่ก็ยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ
พร้อมกับภาพขณะใส่กางเกงนักมวยเพราะว่าเจ้าตัวเขาเป็นนักมวยประจำสถาบัน
บอกว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยอาจจะต้องลงแข่งขันแล้ว แต่ไม่สามารถแข่งได้แล้วเจ้าตัวก็บอกว่า
โอ้โหเขาเนี่ยหมดแล้วอนาคตของผมเนี่ยหมดแล้ว
ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องออกหมายจับชายชาวเวียดนามคนนี้นะฮะแต่ก็ต้องไปสืบต่อด้วยว่ายังอยู่ในไทยไหม หรือว่าจะหนีกลับประเทศเวียดนามไปแล้วจริง ใช่ ค่ะ